เป็นการร้องทุกข์ค่ะเธอบอกว่าเธอปวดท้อง
อายุคันประมาณแปดเดือนครึ่งแล้วนะคะ
ก็เลยไปที่โรงพยาบาลที่ตัวเองฝากคันไว้
รอแล้วรอเล่านะคะผ่านไปหลายชั่วโมง
ปากมดลูกก็เปิดแล้วแต่คุณหมอบอกว่า
คุณเนี่ยท้องแปดเดือนครึ่ง
มันมีความเสี่ยงนะถ้าเด็กออกมาต้องอยู่ในตู้อบ
โรงพยาบาลเราไม่มีตู้อบเดี๋ยวส่งต่อให้
นอนรอใบส่งตัวแป๊บ รอไปจุดสุดท้ายใบส่งตัวก็ไม่ได้
รถส่งตัวก็ไม่มีสรุปสามีพาขี่รถจักรยานยนต์ไปที่โรงพยาบาลใหม่
แล้วสุดท้ายเป็นข่าวเศร้าเพราะลูกในท้องเสียชีวิตนะคะ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองนะคะ
เป็นเรื่องราวของหญิงสาวและแฟนนุ่มโพสต์ไว้เพราะว่าติดใจ
การรักษาพยาบาลของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ
หลังจากที่ฝ่ายหญิงปวดท้องใกล้คลอดนะคะแล้วก็ไปรักษา
แต่ กลับบอกว่าให้ไปรักษาที่อื่นจนสุดท้ายลูกนี่เสียชีวิต
วันนี้ค่ะคนที่ร้องเรียนแล้วก็ปรากฏใน เฟซบุ๊กที่ร้องเรียนเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางสาวจินดารัตน์อินทรสิงห์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และนายบอยคงกระพันธ์อายุ ยี่สิบห้า ปี
พ่อและแม่ของเด็กที่เสียไปแล้วเนี่ยเดินทางไปรับศพลูกค่ะ
เพื่อนำกลับมารักษาไว้นะคะที่โรงพยาบาลบางละมุงระหว่างที่มีการดำเนินคดี
นอกจากนี้เล่าถึงวันที่เกิดเหตุบอกว่าวันเกิดเหตุปวดท้องมากช่วงตีสอง
เดินทางไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ
เพราะว่าที่โรงพยาบาลเนี่ย ตอนที่รู้ว่าตัวเองท้องเนี่ยไปฝากท้องไว้ก็เลยต้องไปที่นี่แหละ

พยาบาลบอกว่าอายุคันตอนนี้สามสิบสามสัปดาห์นับเป็นเดือนก็แปดเดือนครึ่ง
ถือว่ามีความเสี่ยงเพราะยังไม่ได้กำหนดคลอดเลยก็คือยังไม่ครบเก้าเดือน
ถ้าเด็กออกมาอาจจะต้องอยู่ในตู้อบซึ่งทางโรงพยาบาลปฏิเสธว่า
ตอนนี้มีไม่เพียงพอ
ขณะที่ ช่องคลอดเนี่ยของแม่เนี่ยนะคะมันเปิดออกมาแล้วพร้อมละที่จะคลอด
แต่ก็ต้องนอนรอจนถึงหกโมงเช้าคือรอตั้งแต่ตีสองนะคะ
รอไปสี่ชั่วโมงถึงหกโมงเช้า
บอกว่าตอนนั้นปวดท้องมากแล้วก็สังเกตว่ามันมีเลือดไหลออกมาจากช่องคลอดด้วย
แต่จุดสุดท้ายของการรอคอยที่รอว่าจะคลอดที่นี่แหละ
โรงพยาบาลกับให้พนักงานเดินมาบอกว่าเดี๋ยวจะส่งตัวไปรักษาต่อนะ

แต่รอไปอีกรอบสองค่ะสุดท้าย
ส่งตัวก็ไม่ได้รถส่งตัวก็ไม่มีนะคะ
เธอก็เลยตัดสินใจให้สามีพาขี่รถจักรยานยนต์
ไปที่โรงพยาบาลแห่งใหม่เอง

ว่าเธอติดใจกับโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นอย่างมาก
ว่าทำไมล่ะไม่ทำเรื่องส่งตัว

ที่เห็นว่าอาการมันหนักแล้วเลือดมันไหลออกมาเยอะแล้ว
แต่กลับให้รอรอตั้งสี่ห้าชั่วโมง
ซึ่งถ้าส่งตัวไปเร็วกว่านั้นลูกอาจจะมีชีวิตรอดก็ได้นะคะ
และล่าสุดคุณแม่ก็คือนางสาวจินดารัฐเองเนี่ย
บอกว่าทางโรงพยาบาลเรียกเข้าไปพูดคุยแล้ว
แต่ว่าก็ไม่ได้รับคำตอบใดที่มันค่อนข้างชัดเจนไม่ได้เลย
กลับพูดว่าเด็กไปดีแล้ว
บอกแบบนี้คลอดมาเดี๋ยวน้ำหนักน้อย
เด็กจะทรมานปลอบใจแม่อย่างนี้ไปอีกนะคะ
คือคุณแม่อยากให้ย้อนกลับไปหากเป็นเขาบ้าง
ไม่ว่าลูกจะเป็นอย่างไรก็อยากมีโอกาสได้อุ้มลูก
เลี้ยงดูลูกไม่คิดว่าจะต้องมาทำศพลูกแบบนี้
ทั้งที่รอคอยมาแปดเดือนกว่าค่ะ

ส่วนการดำเนินคดีการเยียวยาเป็นอย่างไร